สำหรับโครงการเก้าคนละเก้าค่ะโดยในวันนี้นะคะพี่ตูน
ได้ออกวิ่งด้วยสีหน้าสีตาที่ค่อนข้างจะสดชื่นแจ่มใสมากเป็นพิเศษนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านนี่แหละค่ะเดินทางมารอต้อนรับกันอย่างเป็นระเบียบเลยทีเดียว
สำหรับโครงการ เก้า คนละ เก้า นี้นะคะจัดทำขึ้นก็เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศของหนุ่มตูนบอดี้สแลม
โดยขณะนี้นักร้องหนุ่มกำลังวิ่งอยู่ที่เซตสามคือบ้านนิคมกมห้า
เพื่อไปยังครัวชมวานสองตลอดระยะทางในการวิ่งวันนี้หนุ่มตูนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
โดยชาวบ้านยังคงเดินทางมารอต้อนรับให้กำลังใจพร้อมกับร่วมบริจาคเป็นเงินจำนวนมากเลยนะคะ
ซึ่งนักร้องก็ยังคงสร้างความสนุกสนานและรอยยิ้มให้กับพี่น้องที่มารอต้อนรับแต่ละจุดพักอย่างเป็นกันเอง
แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาจากพี่น้องชาวประจวบเป็นอย่างมากก็คือข้อความที่นักร้องหนุ่มพูดถึงทีมแพทย์พยาบาลพูดว่าอะไรเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมเหนื่อยแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็เลิกฮะ แต่คุณหมอคุณพยาบาล วิ่งมาก่อน
ผม และจะวิ่งต่อไปทั้งชีวิตครับผม
ตูนเขาพูดตลอดเลยนะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ฮีโร่แต่หมอและพยาบาลเนี่ยคือฮีโร่ตัวจริง ค่ะ
ส่วนยอดเงินบริจาคขณะนี้นะคะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท กับระยะทางกว่าพันกิโลเมตรแล้วนะคะคุณผู้ชม
ก็ถือว่าครึ่งทางแล้วนะนะใกล้แล้วนะคะ
อยากจะขอย้ำพี่น้องประชาชนทุกคนที่มารอต้อนรับเพื่อร่วมบริจาคเงินให้ช่วยกัน save อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับร็อกเกอร์หนุ่มด้วยนะคะ
เพื่อให้พี่ตูนวิ่งไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จไม่งั้นก็จะต้องหยุดพักอีกเหมือนเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ย
และนักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่คุณอันอ่ำอมรินนะคะยังคงเดินหน้า
ระดมทุนช่วยสนับสนุนโครงการเก้าคนละเก้า
จากพี่น้องภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่อง
โดยในวันนี้เริ่มสตาร์ทวิ่งที่โรงเรียนสตุบำขออภัยค่ะ สุตบำรุงพิทยาคาร
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
โดยมีเป้าหมายในการวิ่งวันนี้คือรอบเมืองบางคล้า
เป็นระยะทาง เก้าจุดเก้า กิโลเมตร
โดยได้รับความสนใจจากครูนักเรียนและพ่อค้าแม่ค้า
ประชาชนชาวบางคล้าเป็นจำนวนมาก
ซึ่งตอนนี้มียอดเงินบริจาคทั้งสิ้น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะคือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
เชษจะออกวิ่งหารายได้อีกครั้งที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
คือพี่เชษเนี่ยเขาออกตัวเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยวิ่งได้ไม่เยอะ
วิ่งได้ไม่ไกลนะแต่ขอวิ่งไปในเส้นทาง
ที่กิจกรรมเก้าคนละเก้าเนี่ยไม่ได้ผ่านไปนะคะ
แล้วก็มีการระดมทุนคือก่อนหน้านี้ก็ได้มาเป็นแสนเหมือนกัน
ยังไงเป็นกำลังใจให้กับพี่เชษกันด้วย